ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
มีผู้ชายชาวอินเดียสองคนถูกทำร้ายนะครับใช้มีดปาดคอเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะฮะ
แล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะครับตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ
คาดว่าจะเป็นชาวเมียนมานะครับที่มากู้เงินจากชาวอินเดียสองคนนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งในซอยพระรามหกแยกสามสิบหกเขตบางซื่อกรุงเทพนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณชั้นดาดฟ้าของหอพักนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งไม่มีเอกสารติดตัวนะครับแต่ว่าลักษณะก็เหมือนกับเป็นชาวอินเดียเสียชีวิตอยู่นะครับ
ที่พื้นกลางดาดฟ้า นี่ฮะหอพักแห่งนี้นะครับคาดว่าจะอายุสักประมาณสามสิบปี
ก็นอนจมกองเลือดอยู่นะครับ แล้วก็มีร่องรอยของการ ถูกของมีคมปาดนะที่ลำคอเนี่ยจนเกือบขาดนะครับ
ขมับด้านซ้ายมีรอยถูกแทงเป็นแผลลึกด้วย แล้วก็พบบาดแผลถูกแทงเข้าที่แถวราวนมด้านซ้ายอีกสองแผล
อันนี้คือศพแรกนะครับที่เสียชีวิตนะครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับทุกผู้ชมครับ ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ชั้นสาม หน้าห้องพักห้องหนึ่งบนชั้นสาม
ชื่อนายซาก้าไซอัมซิงอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวอินเดียนะครับ
ถูกฟันเข้าที่ข้อเท้าข้างขวาคือลึกจนเห็นกระดูกอะนะตาขวาก็ฟกช้ำบวมปูด
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมา
ในที่เกิดเหตุมีมีดปลายแหลมไม่มีด้ามตกอยู่ข้างลำตัวผู้ตายหนึ่งเล่ม
ห่างออกไปเล็กน้อยมีขวดเหล้าขาวที่ยังดื่มไม่หมดวางอยู่หนึ่งขวด
แล้วก็มีรองเท้าผ้าใบสีดำต้องสงสัยตกอยู่หนึ่งข้าง
ตอนนี้ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดนะครับ
มีคราบเลือดจำนวนมากเป็นทางยาวตั้งแต่หน้าห้องพัก
บนชั้นสามนะครับห้องพักสามทับหนึ่งที่มีคนเจ็บอยู่เนี่ย
คราบเลือดเนี่ยยาวไปถึงดาดฟ้าจุดที่มีคนตาย
นี่นะครับ คนที่บาดเจ็บนะครับบอกว่าเขากับผู้ตายมีอาชีพ
ขายของนะฮะขายของแล้วก็ปล่อยเงินกู้รายวัน
ขายของให้คนผ่อนนะครับช่วงเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่หน้าหอพัก หลังจากนั้นก็พากันขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า
เพื่อไปเก็บเงินกู้กับชาวเมียนมาสองคน
ชื่อนายกรกับนายวินซึ่งก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ตรงนั้น
บนดาดฟ้า พอเข้าไปขอเก็บเงินกู้
อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่พอใจแล้วก็ทะเลาะกันตัวเขากับผู้ตายถูกทำร้ายร่างกาย
ถูกมีดฟันจนได้รับบาดเจ็บส่วนเพื่อนเขาเสียชีวิต
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
หอพักแห่งนี้สูงห้าชั้นคนที่อาศัยอยู่ที่นี่บอกว่า
ทั้งผู้ตายกับคนเจ็บทำธุรกิจปล่อยเงินกู้นะฮะ
เก็บดอกเป็นรายวันคนที่จะมากู้เงินส่วนใหญ่
จะเป็นแรงงานชาวเมียนมาซึ่งพักอาศัยอยู่ในระแวกนี้
ที่ผ่านมาก็เห็นว่าทั้งคนตายกับคนเจ็บเนี่ย
จะมีปัญหากับทะเลาะกับใครเนี่ยอันนี้เขาไม่เห็นนะครับ
เนื่องจากทั้งสองคนไม่ค่อยสูงสิงกับใครอยู่แล้ว
ส่วนนายกรกับนายวินผู้ต้องสงสัยสองคน
ตามที่คนเจ็บบอกว่ามาเก็บดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ย
ก็อาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้เช่นกัน
แต่คนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
เท่าที่เห็นคนงานชาวเมียนมาสองคนนี้
ไม่เคยไปสูงสิงกับผู้ตายและคนเจ็บเลย
เป็นไปได้ไหมที่คนพม่าคนนี้เขาจะไปกู้เงินแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายดอก
ก็เลยโดนบังคับแล้วก็เลยแบบโมโหไปฆ่าเขาแล้ว
แต่มันก็ไม่โหดนะพวกบางนี้ถ้าไม่มีมันก็จบไป
เคยมีไหมที่แบบเขาไม่มีจ่ายแล้วพรุ่งนี้ไปข่มขู่เขา
ส่วนผู้ที่อาศัยอยู่ข้างห้องเกิดเหตุนะครับ
บอกว่า ทางคนตายเนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่ห้องพักแห่งนี้มาประมาณสองปีแล้ว
ส่วนคนเจ็บที่เป็นเพื่อนกันเพิ่งมาอยู่ได้สักประมาณสองเดือน
ก็รู้มาว่าสิ้นเดือนนี้กำลังจะเดินทางกลับประเทศกัน
ทั้งคู่ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะครับ
ช่วงเย็นทั้งคู่ก็จะชอบไปตั้งวงดื่มเหล้า
แล้วก็พักผ่อนดื่มกินบนดาดฟ้าของหอพัก
ก่อนเกิดเหตุช่วงเที่ยงคืนได้ยินเสียงดังมากมาจากชั้นบน

ก่อนที่ต่อมาคนเจ็บจะมาเคาะห้องเขามาขอความช่วยเหลือ
ให้ช่วยโทรแจ้งตำรวจแล้วก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้ตำรวจสนเตาปูนไปค้นห้องพักของในวินกับนายกรนะครับ
ที่เป็นผู้ต้องสงสัยชาวเมียนมาสองคนนะครับ
พบว่าในห้องเนี่ยมีมีดทำครัวยาวสิบนิ้วเปื้อนเลือดอยู่ในห้องนะครับ
แต่ว่าสองคนนี้ไม่อยู่แล้วนะฮะ

คนเจ็บบอกว่านอกจากสองคนนี้แล้วที่ทำร้ายเขากับเพื่อนที่เสียชีวิต
ยังมีผู้ชายชาวอินเดียอีกคนนึงด้วย
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวผู้ต้องสงสัยทั้งหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็รอให้คนเจ็บเนี่ยมายืนยันว่าใช่สามคนนี้ไหม